ไปกันที่เชียงใหม่แล้วดิฉันพาลงใต้ต่อเลยดีกว่า

ที่นี่ที่อบจสตูนเขามีการสร้างอาชีพ

สร้างมูลค่าเพิ่ม อ๋อนี่ไงลงสีกันใหญ่เลย
ผ้าปาเต๊ะกับผ้าบาติกไม่เหมือนกัน
แต่ว่ามีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของการลงสี

ใช่ค่ะอบจสตูนนะคะจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต
ด้วยการจัดกิจกรรมการทำผ้าปาเต๊ะประยุกต์
แล้วก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สู่อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ค่ะ
โดยการนำสตรีเยาวชนแล้วก็ผู้ที่สนใจจากอำเภอต่างจำนวน ห้าสิบ คน
มาทำการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
ส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อการแปรรูปลดต้นทุนแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม
เพื่อให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ
สำหรับผ้าปาเต๊ะเป็นเครื่องนุ่งห่มที่เป็นเอกลักษณ์ของทั้งชายแล้วก็หญิงภาคใต้เลยนะคะ
ด้วยสีสันแล้วก็ลวดลายที่มันสวยงามสดใส
มันบ่งบอกถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีเลย
การวาดลวดลายผ้าปาเต๊ะอย่างที่บอกมันคล้ายกับการทำผ้าบาติกนี่แหละ
แต่ผ้าปาเต๊ะเขาจะมีลวดลายที่ประนีตซับซ้อนกว่าแล้วก็มีมากกว่าสองลายขึ้นไปบนผ้าผืนเดียวค่ะ
มันจะมีดอกมีลายต่างซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปนะคะ
ก็จะทำให้ผ้าปาเต๊ะมีความโดดเด่นสะดุดตาผสมผสานกับการใช้ฝีมือในการเล่นสีอะคริลิก
ผสมกากเพชรลงไปเดี๋ยวนี้เขามีสีกากเพชรแล้วนะคะ มันจะวับ
ถูกต้องมันก็จะแต่งแต้มลวดลายสวยงามตามจินตนาการของผู้วาดลงไป
ปัจจุบันผ้าปาเต๊ะเนี่ยนะได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น
เพราะว่านอกจากจะมาทำเป็นผ้านุ่งแล้วเนี่ยค่ะ
เขายังนำมาตัดเป็นชุดพื้นเมืองใช่ไหม
แล้วก็นำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างได้อีกด้วย
อย่างเช่นกระเป๋า รองเท้าจานรองแก้วเสื้อผ้าผ้าพันคออะไรต่าง

ก็เลยทำให้ผ้าปาเต๊ะมันมีคุณค่ามันมีการเพิ่มมูลค่านะคะ
กลายเป็นผ้าที่มันมีราคาและเป็นที่ต้องการของคนทั่วไปมากขึ้น
นางรอเบียหมันเซ็นนะคะครูวิทยากรเล่าให้ฟัง
ท่านบอกว่าการทำผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะเอามาประยุกต์ใช้
เพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพมากขึ้น
สามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
ให้มีความมั่นคงแก่ตนเองแล้วก็ครอบครัว
โดยปกตินะคะคุณผู้ชมผ้าปาเต๊ะที่เป็นผ้าธรรมดาที่เป็นถุงที่ขายกันเนี่ย
จะขายอยู่ในราคาผืนละ๑๐๐ถึง๓๐๐บาท
แล้วแต่ผ้าแล้วแต่ลวดลายความยากง่ายนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีการเพ้นสีที่มันมีกากเพชร
วิบวับวับแวบมากขึ้นก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าปาเต๊ะ
ถ้าเกิดมีกากเพชรนะจะขายได้ในราคาผืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปเลย

เพราะว่าเวลาใส่แล้วถ้ามันมีกากเพชรมันจะเล่นไฟนึกออก
พอเรามาตัดเป็นชุดเนี่ยนะคะมันก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้น
เวลากระทบแสงมันก็จะวิบวับสวยงาม
มันก็จะต้องใช้ฝีมือในการทำ
ใช้ความประนีตใช้ความละเอียดนะคะ
เป็นงานฝีมือที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้
ปัจจุบันนี้ผ้าปาเต๊ะก็เลยกลับมาได้รับความนิยมมากขึ้น
เพิ่มมูลค่าให้กับภาพปาเต๊ะธรรมดาธรรมดา